ทำไมก้าวไกลเนี่ยถึงเลือกที่จะไปคุยกับสว
โดยที่ฝ่ายสอสอที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล
คือตรงนั้นเหมือนกับก้าวไกลไม่ไปชวนไม่อะไร
อย่างภูมิใจไทยเนี่ย บอกตั้งแต่แรกเลยว่า ชวนไหม ชวนครับ

ไม่โหวตให้ คือคือสสกับสวเนี่ยเราชวนสส

แต่เรากำลังชวนเพื่อนสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรของพวกเรา
เพราะการตัดสินใจจะยกมือหรือไม่ยกมือเนี่ย

ผมทำงานในสภามาพี่ปุ่นก็เคยทำงานในสภา
จังหวะที่จะต้องตัดสินใจเนี่ยว่าจะปกป้องเสียงของประชาชนเนี่ย
ไม่ให้ถูกครอบงำเนี่ยโดยเสียงที่ไม่ได้มาจากประชาชน
หรือไม่ได้ยึดโยงจากจากประชาชนเนี่ย
วันนั้นมันจะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชน
มันจะร้อยลัดกันโดยทันทีโดยที่ไม่ได้คำนึงว่า
ใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายรัฐบาลเนอะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง คณะกรรมาธิการวิสามัญ
คณะที่เป็นการพิจารณาเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเราจะมองหน้ากันตลอดเวลาว่า
ยังไงประธานคณะกรรมธิการต้องเป็นสอสอ
แล้วก็จะผนึกกำลังกันเพื่อโหวตให้สสเป็นประธาน
แล้วก็จะให้เกียรติสวเป็นรองประธาน
ซึ่งมันคือมันเป็นการเกียรติภูมิของสภาร่างกับสภาสูง
คือสภาสูงเป็นรองประธานก็เพื่อตรวจสอบกันกรองถูกไหมครับ
แต่ว่าคนที่ต้องพิจารณาเนี่ยที่ดีที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชน
ก็ควรจะต้องมาจากสภาล่างหรือสภา ผู้แทนราษฎร
ผมว่าตรงนี้เราเลยเรียกร้องนะครับเพื่อนสอสอของพวกเรานะครับ
ให้ช่วยกันรักษาเกียรติภูมิของสภาผู้แทนราษฎร
และ ตระหนักถึงสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็น ที่ที่สะท้อนเสียงของประชาชน
ถ้าภูมิใจไทยเขาออกแถลงการแล้วว่าเขาจะไม่โหวตให้กับพักอะไร
อย่างที่เขาบอกคือเขาคงไม่โหวตให้แน่กับพักทางฝั่งของก้าวไกลอย่างนี้
แต่คุณวิโรธกำลังบอกว่าสอสอในภูมิใจไทยก็

ให้เขาแหกมติพรรค ไม่ต้อง ทำตามมติพรรคก็ มีสิทธิ์ ก็มีสิทธิ์
มันเป็นเรื่องของการ แต่ในทางการเมืองจริงแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ?
ก็เป็นไปได้ก็อย่างอย่างคราวที่แล้วก็มีสสภูมิใจไทยหนึ่งท่าน
ก็งดออกเสียง ที่ไม่โหวตให้กับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกไหมถูกไหม
ผมว่าสอสอทุกท่านก็มีวิจารณญาณของตัวเองเหมือนกัน
ถูกไหมครับหรือในกรณีของคุณอลงกรพลบุตร
หรือกรณีของคุณสาธิตปิตุเตชะก็ได้ออกมาให้ความเห็นส่วนตัวถูกไหมครับว่า
ก็ควรต้องรักษาระบบรัฐสภาการโหวตครั้งนี้นะ
ผมบอกคุณภาคภูมิอย่างนี้ไม่ได้โหวตเพื่อเลือกคุณพิทาเป็นนายกนะ
หลายคนคือโหวตเพื่อรักษาระบบรัฐสภา โหวตเพื่อรักษา ปกป้องเสียงข้างมาก
ปกป้อง จะใช้คำนี้ก็ได้ว่าเกียรติภูมิของสภาผู้แทนราษฎรถูกไหม
คือในเมื่อ สามร้อยสิบสาม เสียง คือถ้าเกิดในอดีตเนาะพี่ปุ่น สามร้อยสิบสาม เสียงอะ
ตอนนี้พาดหัวข่าวไทยรัฐต้องเป็นไงรู้ไหม
รอลุ้นรัฐบาลดีมทีมเชื่อผมป่ะ ถูกไหมณวันเนี้ย
แต่วันนี้มันยังไม่ สามารถไปอย่างนั้น ได้ ใช่ ไหม
แต่วันนี้ผมว่าประชาชนเขารอรัฐบาลดีมทีม
คือเขาดูพักร่วมรัฐบาลที่มาเกาะเกี่ยวเนี่ย
ร้อยรัดกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยเสรีรวมไทย
ไทยสร้างไทยเป็นธรรมประชาชาตินะครับ
ลังสังคมใหม่นะครับ แล้วก็ผมตกพรรคไหนไปไหมเสรีรวม
ไทยอย่างเงี้ย เขาเขาเขาจินตนาการเนี่ยภายนอกเนี่ยเขาประชาชนเขาจินตนาการแล้วนะว่าเออตัวรัฐบาลดรีมดรีมที
เนี่ยจะเป็นยัง ไงถูกไหม อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์